ครับ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ

คุณเข้าใจคำว่ากลับกลับตลปัด

พลุตอนที่พระท่านทำพิธีอยู่ฮะ

เขาบอกว่าในคลิปนี้เขาบอกว่าเป็นคลิปไวรัลนะนะใครขำบาปนะฮะนะครับ
ก๊อฟยังขำไม่หยุดเลยเออคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไม่ถึงวัน
ปรากฏว่ามีคนเข้าไปดูนะครับทะลุเจ็ดล้านครั้ง
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าว่าจะไม่ขำแล้วนะ
แต่อดไม่ได้จริงหลวงพ่อขอโทษกลั้นขำไม่ได้จริง
ห้ามอะไรห้ามได้แต่ห้ามตกใจห้ามอุทาน
มันห้ามกันไม่ได้จริงครับ
คือตกใจบ้าจี้แบบนี้มันมีหลายอย่างนะ
บางคนก็อุทานใช่ไหม
เราก็เคยเห็นคนอุทานหลุดออกมาหลายอย่าง

เบี่ยงตัวหลบแทบไม่ทันเพราะว่าท่านเอาตลปัดไปตี

คุณผู้ชมหลายท่านส่งห้าห้าห้ามาบาปนะครับ

แล้ววันนี้เนี่ยวันแห่งความหวังด้วย